โจรใจบาปที่เกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะฮะ
ทางเจ้าวาดวัดก็ร้องมายังผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าที่วัดเนี่ยเจอคนร้ายเข้ามาขโมยเงินในตู้บริจาคนะครับ

แต่ตำรวจยังตามจับกลุ่มให้ไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ
นี่ฮะย่องเข้ามาเลยเนี่ย
โอ้โหนึกว่าไม่มีใครเห็น
กล้องวงจรปิดในวัดสังขจายเถนนะครับ
อยู่ที่ตำบลสวนแตงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ

อายุน่าจะสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า ปี
รูปร่างหน้าตาก็ประมาณที่ท่านเห็นนะครับ
เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวสวมหมวกด้วย
ย่องขึ้นไปบนมนตบพระพุทธนรมิตร

ใช้สำหรับยกรถนะแม่แรงเนี่ย
เอามาด้วยนะครับลงมือใช้แม่แรง
ดันฝาตู้บริจาคที่เป็นเหล็กหนา
จะได้มีแรงในการงัดนะครับ
ทางวัดเนี่ยสร้างไว้ให้ญาติโยม
ให้ชาวพุทธมาทำบุญไหว้พระ
มาร่วมบริจาคค่าน้ำค่าไฟ
คือตอนแรกที่พยายามเนี่ย
ไม่สามารถเปิดได้ก็ถอยไปนะครับ
แต่กล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งที่บริเวณสาราบันทึกภาพคนร้ายคนเดิม
เดินย้อนกลับมาด้อมมองอยู่หน้าพระสังกระจาย
พอเห็นปลอดคนก็ยกตู้บริจาคไม้บนพาน
แล้วก็หลบหนีไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หลังเมนเผาศพ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสี่วันที่สามตุลาคม
คือจุดแรกงัดไม่ได้

มาอีกจุดหนึ่งทีนี้ยกตู้บริจาคที่เป็นไม้ไปเลยยกไปเลยนะ
ท่านเจ้าวาดนะครับเล่าถึงเหตุการณ์นี้ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
นะฮะ ก็เงินในตู้ บริจาคนั้นก็คงมีไม่มากนะ
ในตู้ค่าน้ำค่าไฟนะก็ประมาณสักพันกว่าบาท
แต่ตู้เหล็กบนมณฑปนั้นคาดว่ามีเงินเยอะเพราะ
ว่าปีหนึ่งเราจะเปิดครั้งหนึ่ง ก็คงจะเป็นหมื่นนะนะคงเป็นหมื่น
ตู้นั้นไม่ได้เอาไปใช่ไหม ไม่ได้เอาไปไปไม่ได้ ยกไปไม่ได้
ก็ตั้งแต่ปีใหม่มาถึงวันนี้แปดครั้งแล้ว แปดครั้งแล้ว แปดครั้งแล้ว
โดนมาแปดครั้งแล้ว มีอะไรอยากจะฝากถึงคนร้ายบ้างไหมครับ?
ก็ขอฝากคนร้ายว่าอย่าทำแบบนี้เลยมันไม่ดีหรอก
มันเป็นเป็นบาปเพราะว่าญาติโยมเขามาไหว้พระเขาใส่เงิน
ใส่ปัจจัยไปในตู้ก็เพื่อที่จะบำรุงวัดนะไปเป็นค่าน้ำค่าไฟบ้าง
เอาไปเป็นการบูรณะวัดบ้าง ก็อย่าทำแบบนี้เลยไม่ดี
มันเป็นบาปนะขอให้เลิกเถอะนะถ้าตำรวจจับได้ก็
เจ้าหน้าที่ด้วยช่วยช่วยตรวจดูแลให้ดีให้หน่อยหลายครั้งแล้วนะ
ขอฝากด้วย ที่วัดแห่งนี้เนี่ยโดนมาแปดครั้ง
แต่ต้นปีหลวงพ่อท่านบอกว่าก็คล้ายกับคนที่มาครั้งแรก
แต่ว่าเนี่ยล่าสุดตำรวจบอกว่าก็พยายามตามหาอยู่นะ
แต่วันเดียวกันหลังจากคนร้ายก่อเหตุที่วัดเมื่อสักครู่นะครับ
ไปก่อเหตุขโมยตู้บริจาคของวัดไผ่แปลกแม่
ใกล้กันอีกที่หนึ่งอีกเนี่ยคนร้ายคนนี้ นะคะ